เราตามกันต่อนะคะสำหรับความคืบหน้าของนายพุทธะนะคะ
นายพุทธเทพสุริยจักรวาลหรือองค์ปู่หรือองค์ดำ
คือตอนนี้หายตัวไปไม่มีใครติดต่อได้นะคะ
แต่ปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งมาออกรับแทนออกหน้าแทนชื่อว่าอาจารย์ชา
อาจารย์ชาคนนี้อ้างตัวว่าเป็นอาจารย์ของนายพุทธะ
แล้วก็บอกเลยนะคะว่าสิ่งที่ตอนนี้ทุกคนเนี่ยรุมต่อว่านายพุทธะอยู่เนี่ย
คือเป็นการกลั่นแกล้งทั้งที่ว่านายพุทธะเนี่ยเป็นคนดี
มีคลิปอัดมาให้คุณผู้ชมดูด้วยเชิญค่ะ เนื่องด้วยสองคนนี้
เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน สร้างปัญหาให้แก่ผู้อื่น
เห็นแค่ความอยากมีชื่อเสียง อยากมียอดวิว
เพื่อหารายได้ แต่อันนั้นก็ไม่ถือว่าผิดหรอก
แต่สิ่งที่ผิดนั้น ไปทำลายความศรัทธา
แต่ณตอนนี้เนี่ย สองคนนี้ ได้หาเรื่องกลั่นแกล้ง
ลูกศิษย์ของอาจารย์ ซึ่งในฐานะอาจารย์เป็นอาจารย์ของ
ปู่เทพสุริยะ
สัยแล้ว เขาเป็นคนสมถะ ไม่เคยหวังในลาภยศเงินทอง
คิดแต่จะทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น อืม อืม
เครื่องแต่งกายนี่คือของของเขาเองเลยใช่ไหมของเขาเอง
ปลดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ
ชื่อว่าอาจารย์ชาเป็นอาจารย์ของนายพุทธเทพสุริยะจักรวาล
ชื่อจริงก็คืออนัทนังทะโคตรยานธนโชธ
เป็นเจ้าของชุมชนทะธรรมชาติอำเภอหลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
เขาได้อัดคลิปนะคะไปพูดถึงพาดพิงถึงพระมหาภัยวัน
กับหมอปลามือปรับสัมภเวษีบอกว่าอย่าทำลายความศรัทธาของชาวบ้าน
หลังจากที่นายพุทธะเนี่ยซึ่งเป็นสิทธิ์ของตัวเองเนี่ย
เคยบวชเรียนอยู่วัดเดียวกันเมื่อปี สองพันห้า
ถูกพระมหาภัยวันกับหมอปลากลั่นแกล้ง
ต้องหนีออกไปจากสำนักปฏิบัติธรรมพุทธธรรมชาติดงพญาเย็น
ถ้ำหินเพลิงที่จังหวัดบุรีรำ
โดยนายพุทธะกับตัวพระอาจารย์ชาเนี่ย

เนื่องจากนายพุทธะออกไปสร้างเพียรสร้างความดี
แล้วก็เป็นคนสมรรถะไม่เคยหวังลาบยศเงินทองสันเสริญ
เพราะฉะนั้นแล้วขอให้พระมหาภัยวันกับหมอปลาหยุดพฤติกรรมดังกล่าว
ก็คือพฤติกรรมใส่ร้ายนายพุทธะนะครับ
คุณผู้ชมค่ะเราตามต่อว่าเอ๊ะพระอาจารย์ชาเนี่ยจู่ก็ อุบัติตนขึ้นมา

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะไปสืบทราบมาว่า
พระอาจารย์ชาเนี่ยเจ้าตัวเคยบวชเป็นพระสงฆ์
แล้วก็มีข่าวโด่งดังมาแล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้า

เล่าต่อตอนนั้นเป็นพระจริงพี่เบิร์ต
ชื่อว่าพระสุภกิจมหิทธโก
เป็นเจ้าอาวาสวัดวังหอมพุทธารามที่ชะอวดนครศรีธรรมราช
แล้วตอนนั้นมีคนไปโพสต์ภาพพระอาจารย์ชาในขณะนั้น
นี่ภาพนี้ศีรษะแตกแล้วเลือดที่ออกมาเนี่ยมันตกผลึก
ไอ้ผลึกที่ว่าเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นพระธาตุ
แล้วอ้างตัวเองว่าสามารถระลึกชาติได้
จนทำให้ชาวบ้านที่จะอวดเนี่ยเขาไม่พอใจไม่ใช่เขาจะเชื่อนะ
เขาไม่พอใจว่าเป็นการอวดอุตริก็มีการ
ขับไล่พระอาจารย์ชาหรือสมัยนั้นเรียกว่าพระสุภกิจเนี่ยออกนอกพื้นที่ หลังจากนั้นพระสุภกิจแกก็สึกจากการเป็นพระ แล้วหันมาสวมใส่ชุดยาวสีน้ำตาล
สวมทับด้วยเสื้อกั๊กผ้าคลุมหัวสีน้ำตาล
แล้วเปลี่ยนชื่อเป็น นายอนันต์ นังทะ
นายอนัทนังทะนะคะชื่อเรียกยากเหลือเกิน
นี่คือคือพฤติกรรมของเขาเมื่อครั้งกระโน้น
ใช่ แต่ตอนนี้เขามากล่าวหาว่า
หมอปลากับพระมหาภัยวันอยากดัง

หลังจากเปลี่ยนชื่อจากพระสุภกิจเป็นนายอนัทนังทะแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ไปปฏิบัติธรรมที่ระนอง
จากชะอวดนครศรีก็ไประนองแล้ว
ชาวบ้านก็เลยแบบไม่พอใจอีกแล้ว

นายชาหรือพระอาจารย์ชาอ้างบอกว่า
ตัวเองทำกิจกรรมโครงการศูนย์รวมศาสนา

ชื่อว่าศาสนาพุทธธรรมชาติ
ศึกษาเรื่องการกินการอยู่การดำเนินชีวิต
ร่วมกันตามหลักของธรรมชาติ

นี่แหละค่ะแต่งกายแบบนี้นะคะ
จนกระทั่งเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อย
นายช้าเนี่ยตอนนั้นแกไปทำโปรเจกต์ใหญ่เลยนะ
โปรเจกต์ยักษ์มีทหารมานั่งคุยกับแกด้วย
โปรเจกต์ยักษ์ชุมชนทะธรรมชาติที่หล่มเก่าเพชรบูรณ์

เอาที่ผืนใหญ่มาแบ่งขาย
แล้วสุดท้ายแล้วต่อมาเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบว่า
ที่ดินที่แกแบ่งขายเนี่ยเห็นไหมออกเป็นโฉนดครุฑแดงแบบเนี้ย สุดท้ายแล้วมันเป็นพื้นที่ป่า แต่นายชายยืนยันว่าเป็นโฉนด อืม อ้าวแล้วเอามายังไงอะ

แล้วสุดท้ายก็เกิดการฟ้องร้องกันขึ้น
และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการฟ้องร้องค่ะ
ซึ่งจากที่เล่ามานี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
นี่ดูจากดูจากสายตาแล้ว
มันจะเป็นที่อื่นไปไม่ได้

นั่นน่ะสิฮะเนี่ยป่าเต็มไปหมดเลย

ในพื้นที่ของเขาก็มีคนลักษณะที่

แล้วบุคคลคนหนึ่งที่ถูกกล่าวอ้างไปถึง

พระมหาภัยวันจะมีความคิดเห็นอย่างไร

พระมหาภัยวันก็บอกว่าดูคลิปจบแล้ว

นายพุทธะเป็นลูกศิษย์จริงหรือว่า

แล้วที่เดชาบอกว่าถูกขับไล่ออกมาจากวัด

ตอนนี้มาตั้งนิกายของตนเองน่ะแล้ว
แต่งตัวอย่างนี้มีลูกศิษย์ลูกหาทุกคนก็แต่งกายแบบนี้

ถ้าเอาหลักคำสอนของ
พระพุทธเจ้ามาเผยแผ่อย่างถูกต้อง

อิทธิฤทธิปฏิหารหลอกลวงประชาชน

ครับ ก็อยากฝากคนที่เนี่ยเดี๋ยวนี้
เห็นคนที่อ้างตัวแปลกอะไรอย่างนี้

โดนชาวบ้านขับไล่นะเพราะว่า

พาชาวบ้านทำเรื่องเพี้ยน

ให้คนไปปฏิบัติธรรมกับม้าอะไรอย่างนี้

อยู่ไม่ได้แล้วรวมตัวกันขับไล่เลย
จนที่สุดท้ายต้องหนีศึกแล้วก็มาเนี่ย
มาตั้งนิกายใหม่เป็นของตัวเองตั้งนิกายก็ไม่ว่ากัน
แต่ว่าเนี่ยให้ดูสตอรี่ให้ดูเรื่องแกให้ดีว่าแกมีที่มาที่ไปยังไง
นั่นแหละฮะแค่การแต่งกายก็แปลกไปแล้ว
ครับ เออเอาอีกคนนึงหมอปลา
หมอปลาก็ออกมาตอบโต้นะฮะตอบโต้เช่นกัน
บอกว่าเคยได้ยินชื่อเสียงของนายชามาก่อนแล้ว
ว่าชอบอวดอุตรินะครับผิดหลักความเป็นจริง
ไม่ต่างกับนายพุทธะหมอปลาพูดนะอันนี้นะ
ส่วนที่ในชาบอกว่าหมอปลาไม่ได้มีจิตสัมผัส
ที่เห็นคือการแสดงหมอปลาบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้เคยบังคับให้ใครเชื่อ
แต่ขอให้ดูที่ผลงานที่ผ่านมาว่าหมอปลาช่วยเหลือคนไปกี่คนแล้ว
ขณะเดียวกันก็ยืนยันว่าเขากับพระมหาภัยวันเนี่ย
ไม่เคยไปทำลายความเชื่อศรัทธาของชาวบ้าน
แต่ไปทำลายผลประโยชน์ของคนกลุ่มนี้มากกว่าเออนะฮะ
ที่มาหากินกับคนตกทุกข์ได้ยากหรือคนที่ต้องการที่พึ่งทางใจครับ
นอกจากนี้หมอปลายังไปพูดถึงรูปหล่อของนายพุทธะนะฮะ
ทั้งที่สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงที่บุรีรำ
แล้วก็ที่วังพญานาคจังหวัดศรีสะเกดนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
คือหมอปลาบอกไม่เหมาะสมที่ไปเรียนแบบพระพุทธเจ้า
แล้วเป็นบุคคลหลอกลวงประชาชนอวดอุตริ
ชาวพุทธหลายคนเห็นรูปปั้นดังกล่าวแล้วก็ไม่สบายใจ
ก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าก็ไหนนายพุทธะไม่อยู่
แล้วยืนยันว่าเขาเองก็ไม่ใช่พระก็ควรทุบรูปหล่อซะดีไหม
เอาฟังหมอปลาหน่อยฮะ เมื่อ ท่านพุทธะเขาไม่อยู่แล้ว หรือองค์ดำไม่อยู่แล้ว แต่ไอ้รูปปั้นนะครับ
ลียนแบบพระพุทธเจ้า ไม่ว่าจะนั่งอยู่ในดอกบัว หรือท่าทางที่เลียนแบบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันยังอยู่ ซึ่งอันเนี้ยถ้าคนที่เขานับถือพุทธแล้ว มันมองดูมันไม่เหมาะสมนะครับ จัดการคือจัดการให้สิ้นซากเลยครับ อย่ากลัวใครสิครับ

เมื่อไม่ใช่พระมันก็ต้องทุบสิครับ
แสงทำไมกันล่ะครับ เออนะฮะหมอปลาบอกว่าถ้าใครกลัวนะครับกลัวว่าจะไปลบหลู่กลัวอาถรรพ์ไม่กล้าทุบนะเดี๋ยวหมอปลาทุบให้ครับ หมอปลาทิ้งท้ายแบบนี้ฮะค่ะอื ม